มีบริษัทและคนไทย เจ็ดร้อยสิบเก้า รายปรากฏชื่อในเอกสารลับปานามา ส่วน ยี่สิบเอ็ด รายชื่อที่เผยแพร่ตามสื่อพบตรง สิบหก รายชื่อ พร้อมเร่งตรวจสอบทางลับว่ามีการฟอกเงินหรือไม่
ผู้ว่าภูเก็ตสั่งชะลอการก่อสร้างบนเกาะนาคาน้อยจนกว่าจะชัดเจนเรื่องเอกสารสิทธิ์ที่ดิน ด้านผู้บริหารบริษัทภูเขาหกลูกยืนยัน ครอบครองที่ดินถูกต้องพร้อมให้ตรวจสอบ
จับแล้วโชเฟอร์แท็กซี่ทำอนาจารย์บนรถต่อหน้าผู้โดยสารสาวหลังเหยื่อถ่ายคลิปแล้วนำไปแชร์บนโลกโซเชียล
กรมการขนส่งทางบกสั่งเพิกถอนใบอนุญาตขับรถและปรับ หนึ่งพัน บาท ฐานกระทำลามกอนาจาร เพราะอร่อยจนต้องขายตึกมาซื้อกินที่เด็ดของมะม่วงขายตึก มะม่วงพันธุ์พื้นบ้านที่ไปไกลถึงตลาดต่างประเทศ
สวัสดีครับ มาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยงเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมทัศนัยโค้ดทองและคุณสุภัสรามหาคามิน สวัสดีค่ะ
ค่ะใกล้จะสงกรานต์แล้วนะคะ หลายคนอาจจะต้องใช้บริการแท็กซี่นะคะ แต่ว่าวันนี้มีเรื่องมาเตือนกันหน่อยค่ะ
เป็นการที่หญิงสาวคนหนึ่งโบกรถแท็กซี่

แต่ปรากฏว่าไปเจอแท็กซี่ไม่ดี
ค่ะกระทำอนาจารย์ต่อหน้า
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ก็ตั้งสติได้
ถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็ส่งไปแจ้งความ
และวันนี้มีความคืบหน้าในประเด็นนี้
เพราะว่าได้รับโทษไปแล้วสำหรับแท็กซี่คนนี้นะคะ

เราจะต้องมีการเดินทางออกต่างจังหวัด

ล่าสุดนั้นมีมาตรการเรื่องของการจับกลุ่ม
และบทลงโทษของคนที่เมาแล้วขับ
ถ้าเกิดว่าจับได้นั้นส่งไปห้องดับจิตเลย

ถ้าเกิดไม่อยากเข้าห้องดับจิตก็อย่าเมาแล้วขับนะฮะ
วันนี้ไลน์ของเราอยากเชิญชวนคุณผู้ชม
ส่งข้อความเข้ามาว่าคุณเห็นด้วยกับมาตรการนี้หรือไม่
หรือว่ามีข้อเสนอแนะวิธีการลงโทษคนเมาแล้วขับอย่างไร

หรือว่าสแกนคิวาโค้ดที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับ

ใครที่ชอบทานมะม่วงวันนี้จะพาไปดูการปลูกมะม่วงขายตึก
เขาบอกว่าอร่อยจนต้องขายตึกไปซื้อมะม่วงมาทาน

ถึงดังไปไกลถึงต่างประเทศครับ
ส่วนประเด็นสำคัญในวันนี้

ปปงแถลงข่าวเกี่ยวกับ

เป็นการเผยแพร่ข่าวเรื่องนี้นะคะ

และก็มีรายชื่อมีข่าวนะคะว่า
มีรายชื่อของคนไทยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย

รายชื่อคนไทยเข้าไปเกี่ยวข้องเฉพาะในเอกสาร

เป็นเฉพาะคนนะคะแต่ว่าจากการตรวจสอบ

มีคนไทยเข้าไปเกี่ยวข้อง ยี่สิบเอ็ด คน
ปปงก็ได้ตรวจสอบแล้วสรุปออกมาแล้ว

ชื่อมีจริงชื่อบริษัทมีจริง

สรุปอยู่ที่จำนวน สิบหก คน

ยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่พบความผิด
เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินนะครับของ

เผยแพร่ก่อนหน้านี้ส่วนเหตุผลที่ยัง

ของไทยเองยังไม่ได้มีการรับการ
ยืนยันนะครับว่าข้อมูลของเจ้าของ
ข้อมูลนั้นถูกต้องหรือไม่อย่างไร

สำหรับการแถลงข่าวนะคะเกี่ยวกับเอก
สิ้นลงไปแล้วประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ
และจากกรณีที่ยังไม่ได้รับ

จากผู้ที่เผยแพร่ข้อมูลในครั้งแรกนะคะ
ทำให้ทางที่ปรึกษาสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
ในฐานะรักษาราชการแทนเลขาธิการปปงนั้น
จึงยังไม่สามารถระบุได้นะคะว่า
คนไทยที่มีรายชื่อปรากฏอยู่ในเอกสารลับปานามาเปเปอร์นั้น
มีความผิดฐานฟอกเงินและหลีกเลี่ยงภาษีหรือไม่ค่ะ
พันตำรวจเอกศรีหนาถประยูรรัตน์ที่ปรึกษาประจำสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
หรือปปงในฐานะรักษาราชการแทนเลขาธิการปปง.
ลงชี้แจงความชัดเจนเกี่ยวกับกรณีที่เครือข่ายผู้สื่อข่าวสืบสวนสอบสวนนานาชาติ
จากการตรวจสอบพบว่ามีรายชื่อคนไทยที่เกี่ยวข้องกับเอกสารฉบับดังกล่าวเพียงแค่

น และจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะยังไม่พบความผิดปกติเกี่ยวกับการฟอกเงินหรือหลีกเลี่ยงภาษี
ได้รับคำตอบจากประเทศปานามานะคะว่ายังอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงเช่นเดียวกันทั้งนี้นะคะพันตำรวจเอกศรีหนาถยืนยันว่าตามขั้นตอนในการตรวจสอบ
จะต้องดำเนินการเป็นไปในทางลับ
เนื่องจากเป็นสิทธิส่วนบุคคลของผู้ที่มีรายชื่อในเอกสารลับปานามาเปเปอร์ครั้งนี้ค่ะ
แต่หากว่าพบว่ามีการกระทำความผิดตามกฎหมายการฟอกเงิน
ทางปปงก็จะมีการเชิญตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องนั้นเข้ามาให้ข้อมูล
ก่อนที่จะมีการดำเนินคดี ความนะคะฐานฟอกเงินค่ะ
ซึ่งขณะนี้ได้มีการประสานงานกันกับกรมสรรพากรให้ทราบถึงสถานการณ์แล้วค่ะ
ต้องยืนยันอย่างนี้คุณผู้ชมว่าการที่ออกมาแถลงข่าวในวันนี้ไม่ได้ยืนยันว่าเป็นการกระทำความผิด
แต่ว่าเป็นการยืนยันว่าตรวจสอบข้อมูลแล้วไปตรงกันกับ สิบหก รายชื่อ

ที่มีการเผยแพร่ในเอกสารลับปานามา

มี สิบหก รายชื่อของนักธุรกิจไทยนั้นไปตรงกัน

มีความผิดเกี่ยวข้องกับเรื่องของการฟอกเงินหรือไม่

ปปงก็ไม่สามารถดำเนินคดีได้นะครับ
เพราะว่าเป็นฐานความผิดเกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงภาษี
ไม่มีมูลเหตุที่ปปงนั้นจะสามารถดำเนินคดีได้นะคะ
เรื่องนี้ค่ะเราจะไปฟังมุมมองจากนักวิชาการ
หลังจากที่มีการแถลงข่าวออกมาจากปปง.
เกี่ยวกับรายชื่อคนไทยสิบหกคน
กับนายสังสิทธิพิริยรังสรรค
เป็นคณะบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ
และนอกจากนี้ยังทำหน้าที่เป็นกรรมการ
ต้านการทุจริตแห่งชาติด้วยนะคะ
ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณสุภัทราครับคุณทัศนัยครับ
สวัสดีครับ สอบถามก่อนเลยนะคะว่า
ปปงจะสามารถดำเนินการเรื่องนี้ได้อย่างไรคะ
ในเมื่อไม่มีมูลฐานที่จะเข้าข่ายที่จะสามารถดำเนินคดีได้
ถ้ามีความถ้าพบว่ามีความผิดนะคะ

คงจะต้องรอข้อมูลมากกว่านี้สักหน่อยหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าตัวเลขที่ผมพอทราบมาแต่ผมไม่ยืนยันนะฮะว่า
มีคนไทยเนี่ยที่อยู่ในรายชื่อเนี่ยสักเจ็ดร้อยแปดสิบคนนะฮะ
แล้วก็ยังมีบริษัทต่างที่เป็นนิติบุคคลเนี่ย
อีกจำนวนอีกจำนวนก็ตามสมควรนะฮะ
จริงเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ที่ปานามา
เขาอยู่หลายที่ปานามานี่ยังถือว่าน้อยนะฮะ
บางแห่งเนี่ยมากกว่านี้เยอะนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การที่ข่าวออกมาอย่างนี้เนี่ย
มันก็จะให้ บทเรียนที่ดีแก่เรานะครับว่า
การที่มีคนเขาเอาเงินออกไปนอกประเทศเนี่ย
ก็ต้องมาตรวจสอบดูว่าเขาออกไปเนี่ยเอาไปทำอะไร
และ ออกไปได้อย่างไรนะฮะครับ
ผมคิดว่าคนจำนวนหนึ่งเนี่ยเอาออกไปเพื่อไปลงทุนที่ต่างประเทศ
ไปลงทุนแล้วก็พอมีกำลีกำไรเนี่ย
เขาก็ไม่อยากจะเอากลับเข้ามาประเทศไทย
เพราะว่าภาษีแต่เดิมเนี่ยมันเสีย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิ
แต่ถ้าไปไว้ที่นั่นเนี่ยมันอาจจะเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือศูนย์เปอร์เซ็นต์

ตอนนี้ทางรัฐบาลไทยก็ ลดภาษีนิติบุคคลให้แล้ว
เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิ
ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ย เก็บ สามสิบห้า
อันนี้ก็ผมคิดว่าไม่ค่อยเป็นธรรมเท่าไหร่

แต่ว่าบุคคลธรรมดาที่เป็นลูกจ้าง
คนทำงานมนุษย์เงินเดือนเนี่ยเสีย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์เงินเดือนบางคนที่เขามีรายได้สูง

ผมคิดว่าสิ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือเก็บเกี่ยวบทเรียนอันนี้ว่า
มีอะไรที่รัฐบาลเนี่ยควรจะต้องทำอีกนะฮะแล้วก็
ที่ผมแปลกประหลาดใจก็คือ

ไม่ถือว่าเป็นความผิดทางด้านมูลฐานของปปง.
ก็คงจะต้องเข้าไปดูกันต่อไปนะฮะว่า จะทำอย่างไร
เพราะว่าในประเทศต่างส่วนใหญ่เท่าที่ผมทราบ
เขาก็ถือว่าการหลีกเลี่ยงภาษีเป็นเรื่องร้ายแรง
เพราะมันเป็นถือเป็นหน้าที่ของ ประชาชนเลยนะฮะที่ต้องเสียภาษี
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณหลีกเลี่ยงภาษีแล้วก็เอาเงินออกไปเนี่ย
ออกไปทำอะไรนะฮะมันก็คงต้องมีการ ตรวจสอบกันต่อไปครับ
อาจารย์ครับในเรื่องของการเลี่ยงภาษี
ถ้าเกิดว่าปปงไม่สามารถทำอะไรได้
อาจารย์คิดว่าหน่วยงานไหนหรือใครต้องไปตรวจสอบ

ผมคิดว่ายังมีหน่วยงานอย่างเช่นปปชนะฮะ
ปปชก็ยังสามารถตรวจสอบได้ครับ
โดยเฉพาะกับ นักการเมืองอดีตนักการเมือง
หรือว่านักธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเมืองเนี่ย
อันนี้ปปชมีอำนาจตามกฎหมายที่มีการปรับปรุง
ในสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะฮะก็ สามารถทำได้ครับ ครับ
ค่ะ แล้วถ้าเป็นนักธุรกิจด้านอื่นๆ และตรวจสอบแล้วไม่พบว่าเกี่ยวข้องกับการเมือง

ไงคะคือถ้าตรวจพบแล้วว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร
เข้าไปทำธุรกิจจริงก็ ไม่มีปัญหาอะไร
เพียงแต่ว่ารัฐบาลก็อาจจะต้องมานั่งคิดหน่อยนะฮะ
ว่าทำ ไงเนี่ยถึงจะทำให้เกิดความสะดวกที่จะเอากำไรเนี่ยโอนกลับเข้ามาในประเทศ ค่ะ
คนธรรมดาที่เขาโดนเก็บแพงกว่านิติบุคคลเนี่ยหันไปตั้งนิติบุคคล
นอกประเทศอีกเท่านั้นแหละอันนี้สำคัญครับ
อาจารย์คะถ้าอย่างนั้นแสดงว่าณจุดนี้ณตอนนี้
คำว่าหลีกเลี่ยงภาษียังคงเป็นช่องโหวของกฎหมายไหมคะ?

อาจารย์มีข้อเสนอการอุดรอยลั่วของกฎหมายตรงนี้ไหมครับ

ผมก็เตรียมจะเสนอในกรรมธิการขับเคลื่อนปฏิรูป
เรื่องการทุจริตและประพฤติมิชอบนะฮะ ของสปทฮะว่าควรจะเอาเรื่องนี้ขึ้นมา
แล้วก็อาจจะเสนอในคณะกรรมการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติด้วย
ให้มีการปรับปรุงกฎหมายปปงให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงให้มากขึ้น
เพราะว่าคณะกรรมการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติเนี่ยมีประธานคสชคือท่านนายก เป็นประธานเอง
ซึ่งตรงนี้ถ้าหากว่ามันมีข้อมูลรองรับเพียงพอเนี่ยการผลักดันเข้าสู่ครม.มันก็รวดเร็วครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่ามันจะต้องแก้ไขมากน้อยแค่ไหน นะฮะ ค่ะ
ว่ามันครอบคลุมขนาดไหนและของไทยเนี่ย ยังมีอันไหนที่ยังไม่ได้ไม่ได้ทำ
แล้วถ้าทำแล้วเนี่ยสังคมก็ไม่ได้เสียผลประโยชน์
มีแต่คนโกงเท่านั้นที่เสียประโยชน์อย่างนี้เราก็จะแก้ได้นะครับ

ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของพลเอกประยุทธ์เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเพียงพอ
ถ้าต้องการจะแก้ไขกฎหมายอันนี้นะครับ
อาจารย์ครับตอนนี้สังคมกำลังสงสัยมากว่า
เมื่อไปพบว่า สิบหก รายชื่อไปตรงกันกับเอกสารลับปานามา
ทั้งสิบหกคนต้องออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจไหมครับ
ผมคิดว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละท่านนะฮะ
ว่าจะออกมายังไงผมก็เห็นมีท่านสองท่านเนี่ยออกมาแล้วนะฮะ

สังสิทธิพิริยรังสรรค์นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เป็นคณะบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะบอกว่า
ไม่ว่าจะออกมาสักกี่รายชื่อ แต่ว่า ตอนนี้ปปงก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับ
เพราะว่ายังไม่ได้อยู่ในมูลฐานเกี่ยวกับการฟอกเงินนะคะ เป็นเรื่องของการหลีกเลี่ยงภาษีแต่หากจะดำเนินคดีจะต้องไปตรวจสอบโดยเฉพาะรายชื่อที่อาจจะเป็นนักการเมืองหรือว่านักธุรกิจที่ไป เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ครับครับ
เมือง หน่วยงานที่จะดูแลเรื่องนี้และดำเนินคดีได้ก็คือเรื่องของปปชนั่นเองที่รับผิดชอบเรื่องของการทุจริตของนักการเมืองโดยตรง
รวมทั้งก็เตรียมเสนอสปทเพื่ออุดรอยร่วมเรื่องของกฎหมายตรงนี้ด้วยนะครับว่าจะเข้ามาแก้ไขเรื่องของการเลี่ยงภาษีอย่างไรเพราะว่า
ไม่มีอะไรต้องปิดบังเรื่องการมีส่วนร่วมนะครับในเอกสารลับปานามากับบริษัท
โดยอายการสูงสุดเองก็ตอนนี้มีการสั่งดำเนินการตรวจสอบแล้ว
บอกว่าการสอบสวนธุรกรรมทางการเงิน
ของนายมาริซิโอมาครีประธานาธิบดี

รายนี้มีชื่อปรากฏอยู่ในเอกสารลับปานามากว่า สิบเอ็ด ล้านฉบับของบริษัทกฎหมาย
และสำนักงานปราบรามการทุจริตเพื่อดำเนินการตรวจสอบแล้ว
ในเอกสารปานามาระบุว่าประธานาธิบดีมาครีนั้นเป็นผู้บริหารบริษัทนอกอนาเขตสองแห่ง
ที่ไปจดทะเบียนในประเทศบาฮามัสแล้วก็ประเทศปานามานะครับ
โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผู้นำอาเจนติน่าไม่ได้ใส่ชื่อบริษัทดังกล่าว
ลงไปในบัญชีแสดงทรัพย์สิน
ขณะที่เป็นนายกเทศมนตรีกรุงโบโนสไอเรสเมื่อปี สองพันห้าร้อย
หรือในช่วงที่รับตำแหน่งประธานาธิบดีเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วแต่อย่างใดครับ
ผู้นำอาเจนติน่าแถลงผ่านสถานีโทรทัศน์แห่งชาติเมื่อวานนี้
บอกว่าปฏิเสธการกระทำผิดกฎหมาย
พร้อมระบุว่าไม่มีอะไรจะต้องปิดบัง
ขณะเดียวกันธุรกิจที่ผู้เป็นบีดา
ด้านธรรมเนียบของประธานาธิบดีก็ยืนยันนะครับว่า
ประธานาธิบดีมาครีไม่ได้เข้าไปถือหุ้น
และไม่เคยได้รับรายได้จากบริษัทดังกล่าว
จากกรณีซ้อมทหารจนเสียชีวิตภายในค่ายทหารนะคะและครอบครัวก็บอกว่าจะไม่เผาศพจนกว่าผู้ที่ก่อเหตุจะมาขอขมาศพ
วันนี้ชัดข่าวเที่ยงจะพาไปติดตามบรรยากาศความพร้อมของการเดินทางไปขอขมาศพของทหารทั้งหกนาย

ติดตามชัดข่าวเที่ยงกันต่อนะครับยังคงเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมส่งข้อความทางไลน์กับเรื่องของมาตรการเมาแล้วขับจับส่งห้องดับจิต
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นเรื่องนี้อย่างไรหรือว่ามีวิธีการลงโทษอย่างไรก็แลกเปลี่ยนเข้ามาส่งข้อความมาทางไลน์ของเรานะครับ
ก่อนหน้านี้ก็อาจจะคิดว่าเป็นการลงโทษที่ไม่หนักหนาอะไร นะคะ ตัดต้นไม้บ้างกวาดถนนบ้างนะคะ ทีนี้ส่งเข้าห้องดับจิตเลยอืม ครับ อืม
แต่ว่าคุณผู้ชมมีข้อมูลหรือว่าอยากจะให้ลงโทษวิธีแบบอื่นไงส่งเข้ามานะคะ
วันนี้ค่ะมาดูความพร้อมกันนะคะสำหรับการเดินทางมาขอขมา
ครอบครัวพลทหารทรงธรรมหมุดหมัดจากนายทหารหกนายนะคะ
โดยมีทหารมาคอยรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะคะ
ติดตามบรรยากาศจากคุณอารยาโภจาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามานะคะจากวัดคงคาวดีอำเภอศรีชน
จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะโดยล่าสุดนะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีนั้นได้รับการเปิดเผย
จากบิดาของพลทหารทรงธรรมหมุดหมัดนะคะ
บอกว่าได้ตัดสินใจร่วมกับครอบครัวค่ะ
และได้หารือกับทางผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สิบห้าแล้ว
ว่าไม่ต้องนำทหารทั้งหกนายเดินทางมาขอขมาศพของพลทหารทรงธรรมหมุดหมัดที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ครอบครัวของพลทหารทรงธรรมหมุดหมัดนะคะนายทหารสังกัดกรมขออภัยค่ะ
กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่หนึ่งห้าสองนะคะได้เปิดเผยกับทางไทยรัฐทีวีนะคะว่า
ตัดสินใจร่วมกับครอบครัวแล้วนะคะว่าไม่ต้องนำนายทหารทั้งหกนายนั้นเดินทางมาขอขมาศพของพลทหารทรงธรรมหมุดหมัดที่วัด
ขออภัยค่ะ วัดคงคาวดีนะคะหรือวัดเสาเผาค่ะที่ตำบลเสาเผาอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ซึ่งทางญาติญาติและครอบครัวนั้นเห็นว่าทหารทั้งหกนายนั้นถูกลงโทษอย่างถึงที่สุดแล้วนะคะและในขณะนี้ก็ถูกจำคุกอยู่ที่
มณฑลทหารบกที่สี่สิบหกจังหวัดปัตตานีค่ายอิงคยุทธบริหารแล้วนะคะซึ่งทางผู้บังคับบัญชาเองนะคะ
ก็ได้มีการ ขอให้ทางทหารทั้งหกนายก่อนหน้านี้นะคะเดินทางมาร่วมขอขมานะคะ
ศพของพลทหารทรงธรรมหมุดหมัดค่ะซึ่งทั้งหมดนั้นนะคะถือว่าได้กระทำการที่ทำให้พลทหารของเอ่อ
ขออภัยค่ะพลทหารทรงธรรมนั้นนะคะถึงแก่ชีวิตค่ะและทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนั้นนะคะ
ก็ได้รับการเปิดเผยจากพลตรีพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์นะคะผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สิบห้านะคะว่า
เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะทางครอบครัวของพลทหารทรงธรรมหมุดหมัดนะคะ
ได้ตัดสินใจปรึกษานะคะว่าการเดินทางมาของทหารทั้งหกนายนั้น
อาจจะทำให้เกิดความยุ่งยากค่ะและในขณะเดียวกันนะคะ
ครอบครัวเองก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรแล้วนะคะเพียงแต่ว่าขอให้ดำเนินคดี
อย่างถึงที่สุดเพียงเท่านั้นนะคะแล้วก็บอกว่าในขณะนี้
ทางครอบครัวเองก็มีความโศกเศร้าเสียใจพอแล้วนะคะแต่ทางพลตรีพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์ค่ะ
ยืนยันนะคะว่าถ้าหากว่าไม่ให้นายทหารทั้งหกนายนั้นเดินทางมาร่วมขอขมาศพนะคะ
ก็ทางครอบครัวของนายทหารทั้งหกนายนะคะตัดสินใจที่จะเดินทางมาร่วมแสดงความเสียใจภายในวันนี้ค่ะ
ซึ่งจะเดินทางมาในช่วงเย็นนะคะเพื่อที่จะร่วม ในช่วงของงานตอนช่วงเย็นนะคะ
ทั้งเรื่องของการเดินทางมานั้นนะคะก็จะมีทางพลตรีพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์ค่ะ
ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สิบห้านั้นเดินทางมาด้วยนะคะ
ในขณะที่บรรยากาศภายใน วัดคงคาวดีหรือวัดเสาเผาในวันนี้นะคะ
มีประชาชนแล้วก็ชาวบ้านที่รู้จักกับทางพลทหารทรงธรรมนะคะ
เดินทางมาร่วมงานกันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวค่ะ
ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะจากตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่สองสี่นะคะ
ก็ได้นำกำลังนั้นมาเดินทางรักษาความปลอดภัยที่บริเวณวัดเสาเผาค่ะ
ในช่วงของการประกอบพิธีในวันนี้ด้วยนะคะในขณะที่การสวดพระอภิษฐรรมในวันนี้นะคะ
ทางผู้บังคับกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่หนึ่งห้าสอง
พันโทสมคิดคงแข็งนั้นจะเป็นเจ้าภาพในการร่วมสวดพระอภิธรรมในวันนี้นะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะคะของการสวดพระอภิษฐรรมค่ะ
และพรุ่งนี้นะคะจะมีการ ชาปนกิจ ศพของพลทหารทรงธรรมหมุดหมัด
ซึ่งจะ เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะในขณะที่บรรดาญาติญาตินั้นก็บอกนะคะว่า
ขอบคุณทางประชาชนแล้วก็คนไทยนะคะที่ส่งกำลังแรงใจนั้นเข้ามาให้กับทางครอบครัวค่ะ
และทางครอบครัวนั้นก็จะเดินหน้าแล้วก็อยู่เพื่อที่จะดูแลครอบครัวกันต่อไปค่ะ
ขอบคุณคุณอารยานะคะ เป็นบรรยากาศที่วัดคงคาวดีอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราช
เป็นสถานที่ตั้งศพของพลทหารทรงธรรมหมุดหมัดนะคะล่าสุดค่ะ
นายทหารทั้งหกนายที่ก่อนหน้านี้บอกว่าจะมาขอขมาครอบครัวได้ปรึกษากันแล้ว
บอกว่าไม่ต้องมาแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้ไม่ติดใจอะไร
รวมทั้งให้เหตุผลว่าทหารทั้งหกนายถูกลงโทษแล้วก็คือการจำคุก สามสิบ วันค่ะ
ครับไปต่อกันที่เหตุการณ์ทางภาคใต้นะครับวันนี้ทหารมีการเข้าไปทลายแหล่งผลิตระเบิดของกลุ่มก่อความไม่สงบที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ
ขณะตำรวจเองก็มีการออกหมายจับ หก ผู้ต้องหาที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการยึดโรงพยาบาลเจาะไอร้องครับ
ทหารพรานที่ สี่ห้าหนึ่งศูนย์ ส่วนที่กำลังกับชุดสุนัขสงคราม สาม ชุด
ปฏิบัติการขึ้นพิสูจน์ทราบบนเทือกเขาตะเวที่ตั้งอยู่หลังหมู่บ้านบือแจงหมู่สี่ตำบล บงอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส
เหตุเกิดวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมานะครับ โดยใช้เทือกเขาหลังหมู่บ้านเป็นแหล่งผลิตวัตถุระเบิด
เพื่อนำไปก่อเหตุในอำเภอต่างของจังหวัดนราธิวาส
โดยเจ้าหน้าที่ได้เดินเท้าเข้าไปบนเทือกเขาลาดชันเต็มไปด้วยโขดหินรวมทั้งต้นไม้ใหญ่ที่ล้มขวางทางเดิน
ใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงครับจึงไปพบเป้าหมายอยู่ห่างจากค่ายพักชั่วคราวที่ที่ทหารเคยบุกยึดเมื่อวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมาประมาณสองร้อยเมตรครับ
แล้วก็ไปพบสถานที่ที่ถูกปรับให้เตียนโล่งนะครับปกคลุมไปด้วยร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ในการอำพรางการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่
หากใช้เฮลิคอปเตอร์ในการบินสำรวจก็จะพบเห็นได้ยากครับ
โดยของกลางที่คนร้ายซุกซ่อนไว้ตามซอกหินและโคนต้นไม้ใหญ่ประกอบไปด้วยเสื้อผ้า ผ้าพันคอ สัญลักษณ์ของทหารพรานกรมที่
จากการเคลียร์พื้นที่โดยรอบคาดว่ากลุ่มคนร้ายไหวตัวหลบหนีทันไปก่อนหน้านี้ไม่นานครับ
เจ้าหน้าที่จึงเก็บของกลางทั้งหมดส่งกองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนราธิวาส
ไปตรวจสอบลายนิ้วมือแฝงและ ดี เอ็น เอ ของคนร้ายต่อไป
ส่วนความคืบหน้าของคดีบุกยึดโรงพยาบาลเจาะไอมร้องล่าสุด
ตำรวจออกไม้จับเพิ่มหกคนประกอบไปด้วย
นายซูไบดีซาฟรุอายุ ยี่สิบสอง ปี นายอดืออานันต์บือราเฮงอายุ ยี่สิบหก ปี
รวมผู้ต้องหาที่ถูกออกไม้จับก่อนหน้านี้สองคน
รวมเป็น แปด คนแล้ว จากยอดผู้ต้องสงสัยทั้งหมด ยี่สิบหก คนครับ
ไปโบกแท็กซี่คนเดียวนะครับไปเที่ยวงานกาชาติ
แต่ว่าไปถูกแท็กซี่นั้นทำอนาจารย์ด้วยการสำเร็จความไคร้ต่อหน้า

ล่าสุดมีการเรียกมาสอบสวนยอมรับว่าทำผิดจริงครับ
ซึ่งกรมการขนส่งทางบกเองตอนนี้ก็มีบทลงโทษออกมาแล้ว
อย่างแรกก็คือการปรับเงิน หนึ่งพัน บาท
พร้อมสั่งเพิกถอนใบอนุญาตขับรถทันทีนะคะ
โดยให้เหตุผลว่าเป็นการกระทำที่เป็นภัยต่อสังคม
และทำลายภาพลักษณ์ของประเทศค่ะ
จากกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อมูลในสังคมออนไลน์
ของหญิงสาวรายหนึ่งเกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้ขับขี่รถแท็กซี่
ส่วนบุคคลสีเขียวเหลืองหมายเลขทะเบียนมมชชิงสี่ห้าสามสี่กรุงเทพมหานครว่า
กระทำการลามกอนาจารย์ต่อหน้าผู้โดยสาร
ขณะที่ผู้โดยสารหญิงรายนี้นะคะเรียกใช้บริการรถแท็กซี่
มาจากงานกาชาติวันที่ หก เมษายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ก่อนที่ผู้โดยสารจะเข้าแจ้งความดำเนินคดีไว้ที่
สถานีตำรวจนครบานดุสิตค่ะ
ความคืบหน้าล่าสุดนะคะสำหรับกรณีนี้
นายสุกรีจารุภูมิเป็นผู้อำนวยการกองตรวจการขนส่งทางบก

ไปเชิญตัวนายสุริยปานเกษมเป็นผู้ขับขี่รถแท็กซี่คันที่ก่อเหตุ
มาจากคอนโดย่านอุดมศุกร์เข้ามาสอบสวนว่ามีการกระทำความผิด
ตามที่ได้มีการร้องเรียนเข้ามาหรือไม่ค่ะ
โดยนายสุริยะยอมรับว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง
เจ้าหน้าที่จึงดำเนินคดีฐานความผิดมาตราห้า
เป็นภัยร้ายแรงต่อสังคมพร้อมสั่งปรับเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท
เพราะถือว่าพฤติกรรมลักษณะนี้เป็นภัยต่อสังคม
และทำลายภาพลักษณ์ของประเทศ
นอกจากนี้ค่ะกองตรวจการขนส่งทางบก
ก็จะมีการเพิกถอนใบอนุญาตขับรถทันที
มีรายงานข่าวแจ้งว่าทีมสืบสวนนะคะได้สอบปากคำพยาน
ซึ่งเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของคอนโด

ซึ่งก็ทราบว่านายสุกรีมีอาการป่วยทางจิต
และมักจะถูกตำรวจหลายโรงพักมาติดตามมาหาตัว
เพื่อไปสอบสวนเกี่ยวกับคดีกระทำลามกอนาจารย์

ช่วงหน้ากลับมาติดตามขีดเส้นใต้เมืองไทย

วันนี้จะมาพูดคุยสองประเด็นทั้งเรื่องของคำถามพ่วงประชามตินะครับ
แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องของ
ส่งเข้าห้องดับจิตติดตามสองประเด็นนี้ช่วงหน้ากันต่อครับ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
การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของมาตรการเมาแล้วขับส่งเข้าห้องดับจิตมาดูว่าแนวทางนี้จะเป็นอย่างไรกับคุณสุภาพเชิญเลยครับ ครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ในที่สุดสนชสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ก็รับไม้จากสปท สภาปฏิรูปประเทศ เอาคำถาม หนึ่งคำถาม เพื่อจะไปใส่
กับการทำประชามติ คำถามที่ว่านี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกครับเป็นไปตามที่เป็นข่าวมาก่อนดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้สิครับสนชลงมติท่วมถามพ่วงสวโหวตนายก นี่ของไทยรัฐ ฉบับอื่นๆก็มาลักษณะเดียวกันนะครับนี่ของมติชนสวเลือกนายก สนชพรึบ
เพื่อให้การปฏิรูปประเทศเป็นไปอย่างต่อเนื่องตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ
สมควรกำหนดในบทเฉพาะการว่า
ระหว่างห้าปีแรกนับตั้งแต่มีรัฐบาลรัฐสภาชุดแรก
ให้ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาเป็นผู้พิจารณาให้ความเห็นชอบ
บุคคลซึ่งสมควรแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรี
เออ คุณกล้านรงค์จันทิกเป็นคนเสนอ แล้วทุกคนก็เห็นด้วย
ตั้งข้อสังเกตไหมครับว่า
ในคำถามนี้ เป็นการอธิบายไปในตัวเลย
ว่าที่ต้องการให้สว มาร่วม โหวตนายกรัฐมนตรีด้วยนะ
เพราะว่าเพื่อให้การปฏิรูปเป็นไปอย่างต่อเนื่อง

แต่ว่าฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ย
ก็บอกตั้งคำถามอย่างนี้ ชี้นำอย่างนี้
เพื่อที่จะไปถวงดุลกันเนี่ย

เพื่อให้การได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรีเป็นไปตามครรลองของระบอบประชาธิปไตยอันเป็นสากล
จึงควรให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้น
ที่เห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
เออ คนจะได้ชั่งน้ำหนักไง
ว่า เพื่อเป็นไปตามยุทธศาสตร์
ก็ให้สวมาโหวตนายกได้
แต่ถ้าเพื่อให้เป็นไปตามหลักสากลของประชาธิปไตย
ที่อำนาจมาจากปวงชนชาวไทยเป็นอำนาจสูงสุดเนี่ย

ตั้งคำถามอย่างนี้ก็ อธิบายง่ายดี
ใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ว่ากัน
ฉะนั้นมาจนถึงวันนี้
ก่อนที่จะพักสงกรานเนี่ย
ว่าท่าทีของใครบ้างที่เขารับหรือไม่รับ

เปรี้ยงมาก่อนเพื่อนเลยไม่รับ

เมื่อวานนี้คณะนิติราชออกมาอีกคณะหนึ่งไม่รับ

คนที่เป็นนักศึกษาก็น่าจะมาทิศทางเดียวกันล่ะ
ดูบรรยากาศ ก็น่าจะมาทิศทางเดียวกัน

หัวหน้าพักประชาธิปัตย์
พูดเมื่อวันที่หกเมษาที่ผ่านมาว่า
รัฐมนูลฉบับนี้ มีหลายบทบัญญัติที่ ถอยหลัง ไม่ก้าวหน้า

แต่พอถามว่า ตกลงพรรคประชาธิปัตย์ จะว่ายังไง

รอที่ประชุมตัดสินกันว่ายังไง
พรรคภูมิใจไทย พรรคภูมิใจไทยไม่มีปัญหาหรอกครับ ยังไงก็ได้
แล้วก็บอกด้วยว่ารายชื่อสามรายชื่อ ที่จะเสนอเป็นนายกเนี่ยไม่มีทางเสนอคนนอก
รีบบอกเลยเพราะว่า นักข่าวเขาก็ตั้งข้อสงสัยอยู่ว่า
กับคณะคอสทชบางส่วนเนี่ยคสชบางส่วนเนี่ย
อาจจะเป็นพรรคขนาดกลางๆที่ฉวยจังหวะ เสนอชื่อคนนอกก็ได้
แต่ว่า คุณอนุทิน วีรกุลชาญวีรกุล ปฏิเสธแล้วครับ
ก็ทีนี้ก็เหลือพรรคอื่นๆจะเอายังไง
ที่เอาพักการเมืองมาบอกว่าแต่ละพักเขาตัดสินยังไง
เพราะท่านผู้ชมก็รู้นี่ครับว่า
การลงคะแนนประชามติในบ้านเราเนี่ย

ด้วยความรู้สึกนึกคิดของตัวเองนั้นเนี่ย ไม่ใช่ครับ

เขาต้องลง ตามคำเชิญชวนการชี้นำการบอกกล่าว

ช่วยกันไปรับรัฐธรรมนูล หรือให้พวกเราช่วยกันออกไปไม่รับรัฐธรรมนูล
คนที่จะไปชี้นำใครล่ะครับ หนีไม่พ้นนักการเมืองหรอกครับ
ฉะนั้นพอท่าทีของพรรคเพื่อไทยเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าสมาชิกพรรคเพื่อไทย
คนที่เคยเลือกพรรคเพื่อไทยเขาไม่เอา ถ้าประชาธิปัตย์บอกไม่เอาด้วยอีกพรรคหนึ่ง
อ้าว แล้วจะรอดเหรอครับ แต่ตอนนี้ก็ยังคาดหวังว่าประชาธิปัตย์
จะออกมายังไงยังไม่รู้ คำถามต่อมาก็คือว่า ถ้ารัฐธรรมนูญไม่ผ่าน
ควรจะบอกไปในประชามติด้วยด้วยไหมให้มันชัดเลย หรือไม่
รัฐบาลก็ประกาศให้ชัดว่าถ้าไม่ผ่าน จะทำยังไงต่อ จะให้เอา
ฉบับไหนมาปัดฝุ่น แล้วประกาศเลือกตั้ง หรือจะร่างใหม่ อาจารย์วิษณุบอกว่า
ฉะนั้นยังไม่บอก แต่ว่าที่แพลมๆออกมานั่นชัดแล้วล่ะครับ
จะไม่เขียนใหม่ทั้งหมดแต่จะเอารัฐธรรมนูญปีสี่สิบหรือห้าสิบหรือห้าสิบแปดอะไรต่างๆเนี่ย
เอามาเป็นฐาน แล้วก็ปรับปรุงให้มันสอดคล้อง
แล้วก็ประกาศเดินหน้า นำไปสู่การเลือกตั้ง
ถัดมาวันนี้อีกเรื่องหนึ่งสั้นก่อนจบ
ไอ้เมาแล้วขับเนี่ยทำยังไงก็ไม่เข็ดนะครับ
ยึดรถก็แล้ว เอาตัวไปขังไว้ก็แล้วไม่เข็ด
โดยเฉพาะวัยรุ่น เมื่อวานนี้มีข้อเสนอจากคนคนนี้นะฮะ

คุณนนทจิต เนตรพุกณะผู้อำนวยการกองกิจการบริการสังคมกรมคุมประพฤติ
บอกว่าเพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายเข้มข้นมากขึ้น

กรมคุมประพฤติได้เสนอที่ประชุมคอรมอ
เพื่อปรับเงื่อนไขการบำเพ็ญประโยชน์
ในผู้กระทำความผิดตามพรบจราจรเนี่ย

ที่มีการช่วยเหลือสังคมทำโน่นทำนี่
ตัดกิ่งไม้กวาดถนนบำเพ็ญประโยชน์ในสถานพยาบาล

ให้ไปบำเพ็ญประโยชน์ในสถานปฏิบัติในกลุ่มผู้ป่วยอุบัติเหตุหรือการ
หรือเจ้าหน้าที่ในห้องดับจิตครับ
เพื่อให้เกิดความหลาบจำเข็ดหลาบ
และเห็นตระหนักถึงผลของ
ของการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน
ที่ทำให้บาดเจ็บพิการเสียชีวิต

ได้ยินมาตรการนี้แล้วชะงักนะครับ
เพราะว่าต้องไปอยู่ในห้องดับจิต
เออ ไม่ ไม่รู้รัฐบาลจะเอาด้วยหรือไม่
แต่ว่าก็เป็นหน้าที่ของกรมคุณประพฤกษ์ครับ

ไปทำอะไรก็ไม่กลัวเอาสิ ไปไปอยู่กับศพอะ เอาสิ
ฉะนั้นลองดูว่ามาตรการนี้จะเป็นยังไง
เพราะเราคาดหวังว่านี่วันนี้วันศุกร์แล้ว
พรุ่งนี้เริ่มเข้าสู่เจ็ดวันอันตราย
ก็หวังว่าตัวเลขปีนี้ คนตายคนเจ็บจะน้อยกว่าปีที่แล้ว
เพราะว่าปีนี้มีมาตรการเข้มข้นมากกว่าปีที่แล้ว
มาตรการเมาแล้วขับ ยึดรถยังอยู่เอาคนไปขังยังอยู่
แล้วก็มาตรการคุมเข้มตรวจหนึ่งตำบล
ตำบลหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งด่านตรวจเพิ่มเข้าไปอีก

ถ้าเกิดคนไม่กลัวผีนี่จะได้ผลหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะ
น่าจะได้ในระดับหนึ่ง ครับ ขอบคุณครับ
ก็ใช้หลายมาตรการก็ดูว่าปีนี้สงกรานเราจะลดอุบัติเหตุได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญของทุกคนก็คือความไม่ประมาท
และต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมนะคะเพราะว่าบางคนต้องขับรถทาง ไกลในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ใช่ครับ
ช่วงหน้าค่ะชัดข่าวเที่ยงมาดูเรื่องของกีฬากันบ้างนะคะในเรื่องรอบขอบสนามค่ะ
โชว์ฟอร์มสมราคาแชมป์เก่าขึ้นนำในวันแรกนะคะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมจากคุณไกรสอนเกตสมค่ะ

ทำหกเบอร์ดี้โบกี้ฟรีลาวขึ้นนำ

ทยานขึ้นเป็นผู้นำหลังจบวันที่สกอร์รวม หก อันเดอร์พาร์
จากผลงาน หก เบอร์ดี้ไม่เสียโบกี้

คะแนนตามหลังผู้นำสองสโตรก
ประเดิมทำสองอันเดอร์จากหนึ่งอีเกิลสี่เบอร์ดี้

ตอนนี้อยู่อันดับเก้าร่วม
คนปัจจุบันจากออสเตรเลียจบวันที่สกอร์อีเวนต์พาร์

เท่ากับโปรช้างธงชัยใจดีและโปรอาร์มกิรเดชอภิบาลรัฐครับ
มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ที่เราสัมผัสได้

รอบแรกตีกอล์ฟได้ไม่ดีเท่าที่ควร

แล้วก็ ทั้งคนดูทุกอย่าง

แล้วก็สี่อันเดอร์ในรอบหลังถือว่า

แล้วก็คิดว่าพรุ่งนี้ก็มีความมั่นใจพอสมควรครับ
ต่อกันที่ผลยูโรปาลีกในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับเยอร์เกนคลอ
นำลิเวอร์พูลบุกไปเสมอกับดอร์ทมุนด์ต้นสังกัดเก่านะครับกุมความได้เปรียบจากเกมนัดแรกครับ เกมรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดแรกที่ Signal Iduna Park นะครับ
ก่อนเกมลิเวอร์พูลจะถูกมองว่าเป็นรอง
หลังจากต้องบุกมาเยือนดอดมุนทีมเต็งหนึ่งของรายการ

จากยูวอกโอริกี้ศูนย์หน้าทีมชาติเบลเยียม

ครึ่งหลังดอดมูลตามตีเสมอได้จากมัดฮุมเมิล

เนื่องจากได้อเวโกกลับออกไป

และต้องรอสแกนผลวันนี้ว่าจะได้รับบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหนครับ
ส่วนผลคู่อื่นนะครับบราก้าแพ้ชัคตาร์โดเนตไป หนึ่งสอง
แอตเลติกบิลเบานะครับแพ้เซบีย่าแชมป์เก่าหนึ่งต่อสอง
และบียาร์เรอัลอีกหนึ่งจากอีกหนึ่งทีมจากสเปนนะครับชนะสปาร์ตักปรากไป สอง ประตูต่อหนึ่งครับ
หนึ่งนาทีมีเฮวันนี้นะครับไปดูพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายก

อำนาจที่ยิ่งใหญ่ ย่อมมาพร้อมความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง
แล้วยิ่งตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยด้วยแล้วนั้น ก็ย่อมจะรับแรงกดดันอันล้นหลาม
และนี่คงจะเป็นเสียงสะท้อนจากใจของคนเป็นนายก หลังต้องเจอกับหลากหลายปัญหาในวงการลูกหนังไทย
เดินไปตรงนี้ก็มีแต่แสงดาวนะครับ แม้แต่แสงจันทร์และแสงตะวันก็ไม่มีครับ
แต่แสงจันทร์และแสงตะวันก็ไม่มีครับ แม้แต่แสงจันทร์และแสงตะวันก็ไม่มี เออ
ท่านครับ ฟังแล้วเนี่ย รับรู้ถึงความหนักอกหนักใจของท่านจริงๆครับ
และนี่คือหนึ่งนาทีมีเห
หนึ่งนาที

นำทีมชาติไทยประสบความสำเร็จส่วนข่าวบันเทิงช่วงหน้านะครับ
ไปดูการเตรียมความพร้อมก่อนเข้ารับใช้ชาติของนักแสดงหนุ่มบูมกิตก้องนะครับ
ท่ามกลางกำลังใจจากแฟนสาวร่วมช่องอย่าง
สดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงเที่ยงนี้
ในไทยรัฐบันเทิงกับใบตองรัชตะวันกันแล้วนะคะ
มาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวของนักร้องนักแสดงหนุ่มอ้นกรกฎค่ะ
หลังจากที่ได้รับบทรั้วของชาติด้วยการพิทักษ์ปลายด้ามขวานมาหมัด
จากละครเวทีเรื่องผ้าห่มผืนสุดท้าย
ล่าสุดค่ะหนุ่มอ้นตัดสินใจสละสิทธิ์ผ่อนผัน
ขอลุ้นจับใบดำใบแดงค่ะ
นักร้องนักแสดงหนุ่มอ้นกรกฎหรืออ้นเดอะสตาร์วัย ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
เดินทางไปที่หน่วยตรวจเลือกทหารกองเกิน

เพื่อยื่นสละสิทธิ์การผ่อนผันการคัดเลือกทหาร
ขอลุ้นจับใบดำใบแดงในช่วงบ่ายของวันนี้
โดยนักแสดงหนุ่มให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ขณะนี้ตนกำลังเรียนอยู่ชั้นปีที่สอง
คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต
และได้ขอผ่อนผันการเกณฑ์ทหารมาแล้วสี่ครั้ง
แต่ในวันนี้สมัครใจสละสิทธิ์การผ่อนผัน
เพื่อเข้ารับการคัดเลือกโดยจับใบดำใบแดงเพื่อขอรับใช้ชาติค่ะ ครับสลิปผ่านครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปขึ้นไปจับใบดำใบแดงอยู่ผ่านมากี่ปีแล้วครับก็ประมาณสี่ปีแล้วครับ ก็เรียนเรียนอยู่ทีนี้ก็ ไม่รอปีที่ห้าครับ

สำหรับนักแสดงหนุ่มหล่ออย่างบูมกิดกล้องนะคะ
หลังจากที่ตัดสินใจสมัครเข้ารับใช้ชาติแล้ว

จะขอเปิดตัวคนรู้ใจทันทีค่ะ
กักสถานะกันอยู่นานสองนานเลยนะคะ

อย่างบูมกิตก้องและกิฟต์ออนลีนที่ต่างก็ปากแข็งไม่ยอมใช้สถานะแฟนสักทีโดยให้เหตุผลว่าทั้งคู่ยังคงมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบและยังไม่พร้อมเรียก
ฟนหากยังไม่สามารถทำหน้าที่นี้ได้ดีพอ
ล่าสุดฝ่ายชายก็สร้างเซอร์ไพรส์แบบเล็กค่ะ
ประกาศลั่นกลางวงสัมภาษณ์ว่า
ถ้าหากเสร็จสิ้นจากภารกิจรับใช้ชาติเมื่อไหร่
ก็จะเดินหน้าขอฝ่ายหญิงเป็นแฟนทันที
ทำเอาสาวกิฟต์ออกอาการเขินม้วน
ก่อนจะเผยว่าตัวเองก็ไม่ได้มีแพลนจะเปลี่ยนใจอยู่แล้ว
และหนุ่มบูมก็เป็นเพื่อนชายคนสนิท

หนุ่มบูมที่ดูจะเริ่มเข้าประจำการ

ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นเวลาหกเดือน
ก็เผยว่าไม่ได้เตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษ
ซึ่งตอนนี้นะคะก็เร่งถ่ายละครที่คั่งค้างอยู่ให้เสร็จทัน

และก็ยังเอ่ยปากชวนสาวกิฟต์

ขณะที่เจ้าตัวเข้าประจำการอีกด้วยค่ะ

เพราะว่าตอนนี้ก็เหลืออีกค่อนข้างพอสมควรเลย
เพราะว่าต้องให้ให้ทันภายใน สามสิบ เมษายน
เตรียมตัวไม่มีคนพาไปกินขนมนะ

ก็ภูมิใจในความคิดที่แตกต่างค่ะ
แล้วก็เป็นความคิดที่ดีเพื่อประโยชน์ส่วนรวมดีค่ะ

นี่แหละอีกเป็นสาเหตุใหญ่ของบูมเลย

บูมรู้ตัวเองว่าวันนี้มันต้องมาถึงวันที่บูมจะสมัครทหาร
บูมต้องจากเขาไปหกเดือนไม่ได้เจอกัน
บูมไม่อยากให้ไม่ไม่อยากปิดกั้นเขาด้วย
แล้วก็เรื่องของเวลาด้วยมันต้องห่างกันอะไรอย่างนี้
ก็อยากให้เวลามันเป็นเครื่องทดสอบตัวผมกับตัวเขาด้วยว่า
ผมปลดทหารออกมาแล้วถ้ามันยังเหมือนเดิม
โอเคบูมขอเป็นแฟนแน่นอนครับ

พอให้เยี่ยมแล้วก็คงแวะไปเรื่อยที่มีโอกาสค่ะ

กิฟต์ว่ายังไงเดี๋ยวรอฟังคำตอบกันค่ะ
ต่อกันที่นักร้องหนุ่มคาแดนซ์อย่างกำปั้นพีระนะคะ
ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องจมูกที่มีการติดเชื้อ
และอาจจะต้องมีการผ่าตัดเพื่อเอาออกก่อน
พร้อมกับได้อัปเดตผลงานเพลงให้แฟนๆได้ติดตามกันด้วยค่ะ
หลังจากนักร้องนักแสดงหนุ่มกำปั้นพีระนะคะ
ขึ้นเขียงอัพจมูกไปเมื่อปีที่แล้ว
เจ้าตัวออกมายอมรับว่าจมูกที่ทำมีอาการติดเชื้อ
ซึ่งสาเหตุมาจากเมื่อครั้งที่แล้วดูโด่งเกินไป

โดยตอนนี้ก็ยังบวมแล้วก็อักเสบอยู่
และที่ผ่านมาเจ้าตัวได้ไปปรึกษาแพทย์แล้ว

ต้องพักจมูกและเอาออกเป็นเวลาหกเดือนค่ะ

คงจะเป็นช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นั่นเองค่ะ

ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมาว่านี่ก็หลายเดือนแล้วเลย

มันเกิดจากที่เมื่อไปเปลี่ยนครั้งที่แล้ว

พอโด่งไปแล้วพี่ก็เอาออก

นี่มาหกเดือนแล้วมันก็ยังไม่หาย

ตอนนี้จัดการไม่ได้เพราะว่ามีถ่ายละครค้างอยู่

คุณหมอก็บอกว่า คงจะต้อง พัก พักจมูกอะไร อย่างนี้เอาออก ก็อยากจะ ให้ มี การ
นอกจากนี้นะคะเจ้าตัวยังอัปเดตถึงผลงานเพลงว่า
ตอนนี้รอให้เดบบี้กลับมาจากอเมริกาก่อน
ซึ่งเหลือเพียงขั้นตอนการเข้าห้องอัด
โดยเจ้าตัวก็ขอให้แฟนเพลงอดใจรอกันอีกนิดหนึ่งค่ะ
ตอนนี้เดบี้หนีเที่ยวอยู่อเมริกาตามตัวอยู่ฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำงานห้องอัดกันต่อเลยเรื่องเพลงนะฮะ
ตอนนี้เพลงเสร็จแล้วนะเหลือแค่เดบี้กลับมาแล้วก็เข้าห้องอัดแค่นั้นเองครับผม
จากคอนเสิร์ตที่ผ่านมาด้วยอะไรอย่างนี้
ก็ถามว่าเมื่อไหร่จะเป็นคิวบาซูบ้างอะไรอย่างนี้
แล้วก็รอลุ้นอยู่จริงเดบบี้ก็บอกว่าจะกลับแล้ว
นี่เขาอาจจะเลื่อนเพราะว่ารอวันเกิดคุณแม่อะไรอย่างนี้ฮะ
เสร็จก่อนก็หน่อยเพราะเริ่มคุยกับพี่โจเฮ้ย รีบหน่อยเพราะว่าอายุมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย

แฟนก็อดใจรอกันอีกนิดนึงนะคะ
ในช่วงหน้าติดตามเปิดโลกเศรษฐกิจกับคุณทัศนัยโคตรทองค่ะ

ติดตามเรื่องของมะม่วงขายตึกว่า
ทำไมต้องชื่อขายตึกแล้วมีดีอย่างไรกันบ้าง
แต่ว่าช่วงแรกมาที่เรื่องของเรื่องของการช้อปปิ้งกันก่อนนะครับ
ถือได้ว่าผู้หญิงนั้นเป็นนักช็อปอยู่แล้วนะครับ
มีการตัดสินใจซื้อแล้วก็มีอำนาจในการตัดสินใจค่อนข้างจะสูงเหมือนกันนะครับ
ล่าสุดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาบอกว่า
เห็นความสำคัญของกลุ่มผู้หญิงกลุ่มสุภาพสตรีครับ
มีการกำหนดว่าเดือนสิงหาคมให้เป็นเดือนการท่องเที่ยวของกลุ่มสตรีนะครับ
ข้อมูลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าทททพบว่าผู้หญิงทั่วโลกกว่าร้อยละ
นิยมวางแผนการเดินทางคนเดียวนะครับ

แนวโน้มการเดินทางของนักท่องเที่ยวหญิงในไทยก็เพิ่มสูงขึ้นร้อยละ สิบเอ็ดจุดสี่ ครับ
และเติบโตสูงกว่านักท่องเที่ยวชายซึ่งเพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าจุดเก้า
ททจึงเตรียมจัดแคมเปญใหม่ครับ
หรือว่าเป็นเดือนแห่งการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวกลุ่มสตรี
รองรับกลุ่มนักท่องเที่ยวหญิงที่นิยมเดินทางคนเดียว
ททจึงเชิญผู้ประกอบการกว่าร้อยรายมาร่วมประชุมกัน
เพื่อชี้แจงแผนการจัดกิจกรรมหลัก
เพื่อเป็นการดึงดูดให้นักท่องเที่ยวผู้หญิงเดินทางมาร่วมเล่นกอล์ฟในประเทศไทย
สตรีที่มีชื่อเสียงในสังคมออนไลน์
จากเกาหลีเวียดนามฮ่องกงสิงคโปร์เดินทางมาร่วมท่องเที่ยวในไทยครับ
รวมทั้งเสนอแนวทางให้ประชาสัมพันธ์และขอความร่วมมือผู้ประกอบการในการทำกิจกรรม
ส่งเสริมการขายแล้วก็การบริการด้วยนะครับ
ด้วยความที่ผู้หญิงเป็นนักช็อปก็เลยมีกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับ
คุณผู้ชมครับในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับที่มาตรการเรื่องของกินเที่ยว
จะสามารถนำไปลดหย่อนภาษีช่วงของสงกรานได้นะครับ
ตอนนี้ครับร้านอาหารต่างก็มีการเตรียมพร้อมรองรับมาตรการนี้
คาดกันว่าจะทำให้ยอดขายเติบโตขึ้นถึงร้อยละยี่สิบนะครับ
ติดตามจากบรรยายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
ร้านอาหารเนื้อย่างญี่ปุ่นกิวกิวเต้ย่านถนนเอกมัยรามินทา
จัดเตรียมสมุดใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบ
ไว้รองรับประชาชนที่จะเข้ามาใช้บริการ
ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบเจ็ด เมษายนนี้
ซึ่งผู้ใช้บริการทุกคนสามารถขอใบกำกับภาษี
ไปลดหย่อนภาษีบุคคลธรรมดาได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ตามมาตรการกินเที่ยวช่วงสงกรานต์
แม้การออกใบกำกับภาษีของร้านกิวกิวเต้
จะเขียนด้วยมือแต่เจ้าของร้านยืนยันว่า
มีพนักงานเพียงพอรองรับการออกใบกำกับภาษีให้แก่ลูกค้า
ไม่ต้องใช้เวลารอนาน และคาดว่ามาตรการนี้
จะช่วยกระตุ้นยอดขายได้มากกว่าร้อยละยี่สิบ
จากช่วงที่ผ่านมาที่ยอดขายลดลงร้อยละยี่สิบ
เนื่องจากเศรษฐกิจไม่ดีทำให้กลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อ

มีเยอะฮะแต่ว่าคนที่ต้องการใบกำกับภาษีเนี่ย
ก็จะแจ้งมาก่อนว่าต้องการ
แล้วก็มีพนักงานเขียนเรามีพนักงานเขียนให้อยู่แล้ว
ลูกค้าไม่ตกนะฮะ แต่ว่าจะทานของที่มัน safe safe ลง
รายละเอียดของใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบ

จะต้องมีชื่อร้านค้าและเลขที่ประจำตัวผู้เสียภาษี
อย่างชัดเจนพร้อมระบุใบเสร็จรับเงิน
หรือใบกำกับภาษีที่อยู่ของร้านค้า
รวมถึงระบุชื่อของลูกค้าที่อยู่และราคาอาหาร
ที่สำคัญคืออัตราภาษีมูลค่าเพิ่ม

นี่แหละค่ะใบกำกับภาษีที่ถูกต้องนะคะ

เพื่อใช้สิทธิประโยชน์ในการลดหย่อนภาษี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ทางสมาคมภัตตาคารไทยเชื่อนะคะว่ามาตรการรอบนี้
จะช่วยทำให้คนใช้จ่ายต่อวันเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน บาท

สมาคมภัตตาคารไทยเชื่อว่าการส่งเสริมให้คนใช้จ่ายภายในประเทศ

เพราะสัดส่วนการใช้จ่ายจะมาจากร้านอาหารประมาณร้อยละสามสิบ
ยังไม่นับรวมการใช้จ่ายภายในโรงแรม
และมองว่าหากรัฐบาลจะกระตุ้นการบริโภคในประเทศ
ควรออกมาตรการลักษณะนี้ตลอดทั้งปีค่ะ
ถ้ากระตุ้นอาหารได้หมายถึงระบบเศรษฐกิจ
ที่ต่อเนื่องที่เกี่ยวเนื่องกันเนี่ยใน
ในกลุ่มคนประมาณ สิบ ล้านคนเนี่ยมันขยับตามได้ด้วย
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งหลายเนี่ยค่ะ
มาตรการค่าลดหย่อนเนี่ยน่าจะเป็นมาตรการ
ที่ตรงใจกับผู้ประกอบการมากที่สุด
การกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการออกมาตรการกินเที่ยว

ผู้ประกอบการเชื่อว่าจะช่วยดึงให้ผู้มีกำลังซื้อ

สร้างความคึกคักตลอดช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้

เดี๋ยวช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับ

คุณผู้ชมครับพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเซานั้นส่วนใหญ่เป็นดินกร่อยครับ
ทำให้มะม่วงที่ปลูกนั้นรสชาติดี
เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นมะม่วงท้องถิ่น
ของพื้นที่นี้ที่เรียกกันว่ามะม่วงขายตึก
บอกว่าอร่อยจนต้องขายตึกแล้วก็ไปซื้อทาน
ตอนนี้โด่งดังครับขายดีทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
หน้าตาจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
มะม่วงขายตึกสีเหลืองอารามมะม่วงน้ำดอกไม้สีเหลืองทองลูกโต
และมะม่วง อาร์ ทู อี ทู หรือมะม่วงแอปเปิ้ล
ปลูกผสมผสานเต็มพื้นที่ สองร้อยห้าสิบ ไร่
ของสวนเพชรสำโรง ตำบลหัวสำโรง อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรา
เจ้าของสวนเพชรสำโรงการันตีว่ามะม่วงฉะเชิงเซามีรสชาติดีเป็นเอกลักษณ์
เพราะได้สารอาหารที่ดีจากดินสามน้ำ
ดินของเราเนี่ยมันเป็นดินใกล้ใกล้แม่น้ำ
มันมีมี ดินโคลนตามธรรมชาติมีดินน้ำก่อยน้ำจืด น้ำเค็มอะไรอย่างเงี้ยสามน้ำอะฮะ
และดิน วิเคราะห์แล้วว่าดินตัวตัว ธาตุอาหารตัวท้ายมันสูงก็ทำให้รสชาติ ดี
แล้วก็เรามาปรับใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน
มันก็เพิ่มรสชาติให้ดีขึ้นดียิ่งขึ้นครับ
เทคนิคก็ก็ไม่ยากอะไรนะแต่ว่าเราทำก็คือเราตัดแต่งกิ่ง
เสร็จเราใส่ปุ๋ยก่อนฮะใส่ปุ๋ยเสร็จเราสมมติว่าเราเก็บผลผลิตในปีนี้เสร็จ
เรารีบตัดแต่งกิ่งใส่ปุ๋ย ครับเพื่อเตรียมต้นทำให้แตกใบอ่อน
พอแตกใบอ่อนมาเสร็จเราก็ราดสารแพคโคบีซาโซนอยู่ที่โคนต้น
ตามอัตราที่เขากำหนด ครับ แล้วก็ หลังจากนั้นถ้าราดสารแล้วประมาณ
ถ้าเป็นมะม่วงไขตึกอย่างเงี้ยมะม่วงเบาประเภทนี้ก็ประมาณสี่สิบห้าวัน

ส่วนเพชรสำรองปลูกมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์เพื่อป้องกันความเสี่ยงด้านราคา
ได้ผลผลิตทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตันต่อปี สร้างรายได้กว่า เจ็ด ล้านบาท
ผลผลิตส่วนใหญ่จะขายในประเทศร้อยละหกสิบ ส่งออกร้อยละสี่สิบ โดยมีตลาดหลักเป็นจีน ญี่ปุ่น ยุโรป และเวียดนาม
ส่วนแนวโน้มในอนาคตชาวสวนมองว่ามะม่วงขายตึกจะเป็นที่ต้องการของตลาด
เพราะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
จุดเด่นของมะม่วงขายตึกนะคะ ก็คือสามารถทานได้ทั้งดิบและสุกค่ะ
ถ้าหากว่าทานดิบนะคะ รสชาติก็จะออกมาเป็น สามรสด้วยกันก็คืออมเปรี้ยวอมหวานแล้วก็มันค่ะ
แต่ถ้าหากว่าทานสุกนะคะ รสชาติก็จะหวานแล้วก็เนื้อละเอียดคล้ายกับมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ
ปัจจุบันชาวสวนหันมาปลูกมะม่วงขายตึกแทนมะม่วงแร็ดกันมากขึ้น
เพราะให้ผลผลิตดีปีละสามครั้ง
กำไรอยู่ที่ไร่ละ สี่หมื่น บาทต่อปี
ซึ่งราคามะม่วงขายตึกหน้าสวนทั้งปีเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
อันนี้ขายตึกเนี่ยมันค่อนข้างจะตอบสนองได้ดี
ผมว่าเป็นมะม่วงที่มีอนาคต ตัวหนึ่งทีเดียว
ต่อไปในในจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย
ชาวสวนบอกว่าเทคนิคการปลูกมะม่วงให้ประสบความสำเร็จ
คือการ คัดเลือกพันธุ์ที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาด เฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณ
และการดูแลเอาใจใส่ทั้งปุ๋ยและสารเคมีให้เหมาะสม
ที่สำคัญคือการสร้างมาตรฐานการผลิตให้เป็นที่ยอมรับ
ก็จะทำให้มีตลาดที่กว้างขึ้น
และด้วยจุดเด่นของรสชาติของมะม่วงไทย
ทำให้เราสามารถส่งออกได้ปีละถึง หกหมื่นห้าพัน ตันครับ

เป็นข้อมูลจากทางด้านของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร
โดยความร่วมมือของกรมศุลกากรบอกว่า
การส่งออกมะม่วงของไทยปีที่ผ่านมานั้นส่งออกได้มากถึง หกหมื่นห้าพัน ตัน
คิดเป็นมูลค่า สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท

ม่วงอบแห้งหกสิบห้าล้านกิโลกรัม

หรือว่ามะม่วงแช่แข็งส่งออก สามสิบเจ็ด ล้านกิโลกรัม แต่มีมูลค่าถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ล้านบาท
และมะม่วงบรรจุภาชนะที่อากาศผ่านเข้าไปไม่ได้ประมาณ ยี่สิบหก ล้านกิโลกรัม มูลค่า หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด ล้านบาท
ตลาดส่งออกมะม่วงสำคัญก็คือเป็นมะม่วงสดเนี่ยคือประเทศจีนครับแล้วก็เกาหลีใต้เวียดนามรวมทั้งญี่ปุ่นด้วย
ส่วนมะม่วงบรรจุภาชนะส่งออกไปยังญี่ปุ่นสหรัฐแล้วก็สหราชอาณาจักร
มะม่วงอบแห้งเราส่งออกไปที่สหรัฐฮ่องกงแล้วก็สหราชอาณาจักรนะครับส่วน
มะม่วงแช่แข็งนั้นเราส่งออกไปที่ญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็เนเธอร์แลนด์แม้มะม่วงไทยมีจุดเด่นแต่ปัจจุบันนั้นมีคู่แข่งสำคัญคือฟิลิปปินส์กับอินเดียครับ
ทำให้ไทยนั้นต้องเร่งเพิ่มศักยภาพในการผลิตมากขึ้นเช่นต้องปลูกนอกฤดู
แล้วก็พัฒนามาตรฐานสินค้าให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดครับ

วันนี้น้ำมันตลาดโลกยังอยู่ในช่วงของขาลงครับ
เวสเท็กซัสวันนี้ลงไปถึง สี่สิบเก้า เซนต์นะครับ
เรนด์ลงไป สี่สิบเอ็ด เซนต์ส่วนดูไบก็ปรับขึ้นไป หนึ่งเหรียญห้าสิบห้า เซนต์ครับ
ต่อที่หุ้นเอเชียวันนี้ค่อนข้างจะปรับตัวลงในกรอบแคบนะครับ
หุ้นเอเชียดัชนีหุ้นนิกเกอิลงไป แปดสิบแปดจุดสองหนึ่ง จุด ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบเอ็ดจุดหกสาม จุด
ส่วนหุ้นไทยปิดตลาดเมื่อครึ่งวันเช้าที่ผ่านมา

ปรับตัวบวกขึ้นไป หกจุดเก้าเจ็ด จุด ปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสามจุดหกหก จุด
มูลค่าการซื้อขายกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทครับ
นี่คือทั้งหมดของเปิดโลกเศรษฐกิจประจำวันนี้ครับ

ส่วนช่วงบ่ายค่ะติดตามกันต่อสำหรับประเด็นต่อเนื่องนะคะ

นายถากรตันทศิษย์นะคะเลขาธิการกสทชจะได้นำเรื่องนี้เข้าไปพูดคุยกับ
วิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีด้านกฎหมายนะครับ

จากประเด็นนี้จะมีการนำอำนาจตามมาตรา สี่สิบ
เข้ามาจัดการเรื่องนี้หรือไม่ค่ะ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ